จากนางเอกเราไปที่เจ้าพ่อกันต่อ

แล้วสำหรับเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์คำสร้อย

กลับมาประจำการประจำตำแหน่ง
แล้วงวดนี้แจกจ่ายกันไปเลย

ใจดีจริงแม่ใจปั้มนะคะเนี่ยค่ะ

แฟนเพลงสาวสวยคนนี้เนี่ยนะคุณ
มือพี่มนต์สิทธิ์นี่แล้วก็ขอเลขเด็ด พี่มนต์สิทธิ์ก็เลยอะจัดไปจัดไปแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
ก็มีทั้งสองตัวสามตัวอะไรก็แล้วแต่เลขไหนเด่นเลขไหนมาแรงพี่มนต์สิทธิ์ชอบเลขไหน
แกก็บอกตรงไปเลยแล้วแกก็บอกด้วยว่าคนดวงเฮงเท่านั้นนะจ๊ะที่จะถูกลอตเตอรี่แบบนี้
แต่งวดนี้พี่มนต์สิทธิ์เขาจะเป็นหนึ่งในคนดวงเห็งหรือเปล่า

ส่องแล้วก็เจอนี่โชว์หราแบบนี้เลย
ลอตเตอรี่ชุดใหญ่มาเป็นฟ่อนเลยนะคะ
ดูเอาเองนะคุณผู้ชมว่าพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเขาจัดเลขอะไรไปเป็นฟ่อนแบบนี้นะคะ
แต่พี่มนต์สิทธิ์เขาก็ไม่ลืมที่จะฝากเตือนว่า
ให้ใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงโชค
อุดหนุนลอตเตอรี่คนละสองใบก็ถือว่า
เราได้ช่วยรัฐบาลแล้ว
ก็คือสนับสนุนการซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกกฎหมาย
เราก็ได้ช่วยเหลือรัฐบาลก็คือจะช่วยเหลือทางกองสลากไปทำประโยชน์ต่อสังคมอีกมากมาย
เออนะคะก็ต้องช่วยเหลืออุดหนุนรัฐบาลกันไปนะ
รัฐบาลก็จะได้ช่วยเหลือเรานะคะส่วนเรื่องตัวเลข